อุทัยธานีกันคุณผู้ชมค่ะโจรขโมยยังอยู่ชุมเหลือเกินค่ะ
คราวนี้เป็นโจรอ้วนผอมควงปืนไปดักจี้นะคะ
หวังจะชิงสร้อยคอแล้วก็แหวนทองคำของพ่อค้า
พ่อค้านี่ก็เป็นพ่อค้ารถพุ่มพวงแต่ว่าเขาสู้ค่ะ
เขาสู้กับโจรที่มีปืนปลอมโอ้นะคะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย
พ่อค้าก็เรียกว่าเลือดอาบเพราะว่าโจรเนี่ยเอาปืนปลอมทุบศีรษะค่ะ
แต่ว่าเนี่ยหนีไปได้ นี่คือคุณพรชัยเยือกเย็นนะคะ
เป็นผู้เสียหายเป็นเจ้าของรถเร่ขายสินค้า
หรือที่เราเรียกกันว่ารถพุ่มพวงหัวแตกนะคะคุณผู้ชมโดน
โจรอ้วนผอมเอาปืนทุบปืนปลอมนะคะ
คือเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเขาขับรถขายของช่วงเช้ามืด
ตรงถนนสายห้วยเปล้าบ้านล่องตาที
พอมาถึงตรงเนี้ยนะคะที่หมู่หกบ้านห้วยเปล้าเนี่ย
มันเป็นทางโค้งแล้วเป็นทางแยกลูกรัง
ก็ได้ยินเสียงคนตะโกนตามหลังมาบอกขอซื้อของหน่อย
โหคนค้าขายได้ยินอย่างนี้ก็ต้องจอดเลยค่ะ
หันกลับไปเจอผู้ชายสองคนอ้วนคนนึงผอมคนนึง
ไม่ซื้อของอย่างที่ตะโกนแต่ชักอาวุธปืนจ่อหน้าผากค่ะ
บอกให้ถอดสร้อยคอออกมาเป็นสร้อยคอทองคำหนึ่งบาทนะคะ
มีพระเลี่ยมทองแล้วก็แหวนทองถอดออกมาแล้วส่งมาให้หมด
มันคือการปล้นแล้วนะคะแต่พ่อค้าเนี่ยสติดีมาก
สังเกตเห็นลำกล้องปืนมันผิดปกติ ก็คิดว่าเป็นปืนปลอม อ่าฮะ
ก็เลยเอามือขวาปัดปืนค่ะจังหวะนั้นคนร้ายเอามือคว้าคอเสื้อ
แล้วก็สร้อยคอเพื่อที่จะดึงเอาสร้อยไปแต่แหมเส้นมันก็ใหญ่นะ
เอาออกไม่ได้นะคะสร้อยเนี่ยติดคอเสื้อก็เลยไม่ขาดคน
คนร้ายเนี่ยเอาลำปืนปลอมตีเข้าที่ศีรษะและใบหน้าจนเลือดอาบอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ที่เห็นผ้าพันแผลนั่นคือเย็บไปห้าเข็มนะคะ
พอตีเสร็จทำร้ายร่างกายเสร็จคนร้ายก็วิ่งเข้าไปในหมู่บ้าน
ขอความช่วยเหลือจากชาว บ้านนะ คะขออภัยครับ ผม
พ่อค้าเนี่ยวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านค่ะ ผมคิดว่าปลอม จะนึกถึงได้สู้น่ะ อ๋อ ก็มันมันมันจ้อนะภาค
นะมันจ่อมันเอาปืนจ่อแล้วมันมันเอาปืนเนี่ยบังหน้ามันด้วยนะ จ้ะแต่นี้ผมมองมองลำกล้องนะมันมันข้าวจัดมันโดยที่ว่ากล้องมันไม่มีรอย จ้ะมันผิดสังเกตผมก็เลยปัด ปัดแล้วพอปัดมือลง มันก็เอามืออีกมืออีกมือของมันเนี่ยมือมือ ซ้ายฝา นี่ ฝอ่าครับผม ผิดสังเกตเรา เออ อ่า อืม อืม ครับผมานี่ผมก็เอามือนี้จับพออีมือนี้ละอีมือนี้มันที่ถือปืนนะมัน ก็ฟาดเลย อ่า
ใจเด็ดนะคะสู้คนร้ายมากันสองคนมีปืนปลอมมา
คนร้ายเอาสร้อยคอทองคำไปไม่ได้แต่มันเอากระเป๋าในตะกร้าพลาสติกบนรถนะคะ
เอาไปในนั้นมีเงินทอนหนึ่งพันบาทแล้วก็มีโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่ง
รวมถึงสลากกินแบ่งรัฐบาลห้าใบค่ะ เออมีสมุดบัญชีธนาคารมีใบขับขี่มีบัตรประชาชนด้วยเอาของเขาไป
เออพรุ่งนี้จะออกสลากแล้วด้วย ถูกรางวัลก็ขึ้นไม่ได้นะคะตำรวจรออยู่เลยค่ะ
ตำรวจสภ.ลานศักดิ์ค่ะไปตรวจสอบค่ะพบอาวุธปืนปลอมขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่ในป่าหญ้า
แต่ว่ารังเพลิงปืนหายไปนะคะก็เก็บไว้เป็นของกลางแต่ว่าตรงเนี้ยมันมีสิ่งที่ตำรวจจะตามต่อได้ก็คือ
ลายนิ้วมือของคนร้าย คุณบุ๊กเนี่ยค่ะเดี๋ยวเขาก็จะต้องแกะรอยจากตรงนี้ตามตัวคนร้ายมาต่อไปค่ะ ครับครับ อะคุณผู้ชมฮะ